ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป
ออนไลน์มีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้น
ของพื้นบ้านจะขายยังไงก็ต้องปรับตัว
อึ่งอ่างย่าง ขายออนไลน์แล้วเดี๋ยวนี้
ตลาดมันไม่มีคนไปเดินอะ
เราทำยังไงให้ของเราขายได้เอาอึ่งอ่างย่างขายมันออนไลน์ซะเลย
แม้จะอยู่ในช่วงของฝนแรงก็ตามแต่ก็มันมีการเกิดเรื่องของพายุฤดูร้อน
คุณผู้ชมทำให้อึงอ่างออกไปเล่นน้ำฝนกันเยอะ
ชาวบ้านนะฮะที่บ้านโคกมะค่าโหลนนะฮะตำบลสะดาวอำเภอนางรองที่บุรีรำเนี่ย
ก็จับอึงอ่างมาย่างขายเพื่อเป็นอาชีพเสริม
เคยกินไหม เออไม่ไม่เคย
เคยกินไหมนี่นางแสงดาวเอฟโอด
แล้วก็ทางด้านของนายสำรานทองทองจัดนะฮะ
เล่าบอกว่าวิทยาลัยชุมชนบุรีรำได้เข้าไปสอบถามเรื่องราวการทำธุรกิจออนไลน์
แล้วก็สร้างเพจขึ้นมาชื่อว่าหมู่สิบสองบ้านโคกมะค่ารถอำเภอนางรอง
เผยแพร่กิจกรรมในชุมชนก็มีการเอารูปผักท้องถิ่นตามฤดูกาลอาหารพื้นบ้านเนี่ย ไปโพสต์นะ
โดยช่วงนี้เขามีการโพสต์ภาพอึงอ่างย่างที่คุณเห็นนี่แหละ
คุณคือมันยังไม่ตายเหรอ

มันขดิกมันไหม้คนไปโดนคนไปโดนนะฮะ
เขาบอกว่าพอไปโพสต์ภาพอึงอ่างย่างเชื่อไหมยอดขายเยอะมากนะ
ทำให้มียอดสั่งจองเข้ามาทุกวันเฉลี่ยเนี่ย ห้าถึงเจ็ด กิโลกรัม นะฮะ
ขายได้วันละสองร้อยสามสิบบาท
เขาบอกว่าขายกิโลกรัมละสองร้อยสามสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบบาท
ขายได้วันหนึ่งห้าถึงเจ็ดกิโลกรัม
ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวอึงอ่างนะครับ
ย่างแล้วส่งแพ็คขายให้กับลูกค้าได้ภายในหนึ่งวัน
หักค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือเงินสักสองร้อยสาม
ร้อยบาทเป็นอาชีพเสริมนะฮะลูกค้า
ส่วนใหญ่ก็เป็นบรรดายญาติพี่น้องเป็นชาวบ้าน
แล้วก็มีคนที่ทำงานในกรุงเทพก็สั่งเหมือนกันนะ
ใครสนใจลองเข้าไปในเพจแล้วสั่งอึงอ่างย่างมากินดู
เขาชื่อว่าหมู่สิบสองบ้านโคกมะค่าโหลนอำเภอนางรองครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเราพักกันครู่หนึ่งก่อนนะคะ